ซึ่งรายการนี้ค่ะก็จะคัดเอา สาม ทีมตัวแทนเอเชียไปแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่น
โดยทีมชาติไทยนะคะแม้จะได้สิทธิ์เข้ารอบสุดท้ายโดยอัตโนมัติในฐานะเจ้าภาพแต่ก็ได้ลงแข่งขันในรอบคัดเลือกเพื่อที่จะเตรียมทีมด้วยค่ะ
ทีมร่วมกลุ่มก็มีที่เห็นนะคะ มีเวียดนามรองแชมป์เก่า อินโดนีเซีย แล้วก็บรูไนค่ะ ซึ่งทั้ง สาม เกมนี้จะแข่งขันกันที่เวียดนาม
โปรแกรมสามเกมของทีมชาติไทยนะคะก็จะลงเจอกับอินโดนีเซียก่อนวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะคะ
หลังจากนั้น ยี่สิบสี่ มีนาคมจะเจอกับบรูไนและปิดท้ายเจอกับเวียดนาม ยี่สิบหก มีนาคมค่ะ
ซึ่งอเล็กซันเดอร์กามานะคะหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยชุดปรีโอลิมปิกก็ตัดสินใจค่ะ
เรียกนักเตะสองคนเข้ามาเสริมทีมนะคะนั่นคือมาโกบอลลินีแล้วก็รัตนากรใหม่คามิ
ที่หลานโจสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะ
โดยกามาก็บอกนะคะว่าการเรียกตัวทั้งสองคนนี้มาถือว่าเป็นกำลังสำคัญของทีม
แล้วก็จะได้พิสูจน์ตัวเองด้วยนะคะจนเรียกติดทีมชุดใหญ่
และก็เป็นเรื่องที่ดีมากถ้าทั้งสองคนจะได้มาร่วมทีมในชุดนี้ค่ะ